พระต่างถิ่นล้อมล้อมวงดื่มเลยเหรอ
เมาแอเลยเหรอคาสำนักสงฆ์จริงเหรอ
ที่จังหวัดระนองพระอคันตุกะก็คือพระที่มาจากที่อื่น
ค่ะ มาถึงเสร็จปั๊บนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูด้านหลังนะ
จะมีหลักฐานกองอยู่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ออนตมา

พระ ไอ้ที่อาคันตุกะมาเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์มะขามหวาน
ศีลห้าก็ยังไม่มีเลยที่จริงจริงๆนะ
ไอ้นี่คารวาสตรงนี้เขาซื้อมากินของเขาเอง

บางคนก็บอกกินเป็นยาได้ใช่ไหม อ่าใช่ใช่

เฮ้ย ตัดต่อบี้เสียงแกล้งท่านเหรอ?

แออแอไหม อ๋อนี่เสียงจริงเหรอ

พระรูปนี้อ้อแอ้ลิ้นพันกันแล้วครับ
มีของกลางอยู่ข้างหลังนะครับเบียร์สามขวด

พอถามว่าท่านได้ฉันเบียร์ไหม
นะครับท่านปฏิเสธแล้วอ้างว่าเบียร์ทั้งหมดนู่น

โดยโยมอุปถาคนะครับ
เธอเป็นผู้หญิงและเป็นชาวเมียนมา

ตอนที่พระสองรูปกับคารวาสหนึ่งคนล้อมวงดื่มเบียร์กันอยู่ในกุฏิ
แล้วก็มีนะครับรูปของพระเนี่ยนั่งดื่มเบียร์มาโชว์เป็นหลักฐาน
ผู้สื่อข่าวดูด้วยโยมอุปถากผู้หญิงชาวเมียนมาคนนี้
เธอบอกว่าเธอมีหน้าที่คอยดูแลพระสามเณร
ประจำอยู่ที่พักสงเขานางหงตะบนปากน้ำอำเภอเมืองระนอง
สองสัปดาห์ก่อนมีพระอาคันตุกะท่านมาจากไหนอะนะครับ
ท่านมาจากอีกจังหวัดหนึ่งคุณผู้ชมนะครับมาสองรูป
เข้ามาในที่พักสงฆ์แล้วก็มีพฤติกรรมมักจะตั้งวงดื่มสุราเป็นประจำ
โดยพระสองรูปนี้ดื่มเบียร์แล้วก็เหล้าขาวอยู่บนสาราอเนกประสงค์
แล้วก็จะออกปากไล่นะครับ
เอ้ยไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาบนสาราคือไม่ต้องการให้ใครเห็น
เธอเนี่ยแอบถ่ายคลิปบันทึกพฤติกรรมพฤติการเอาไว้ได้ทั้งหมดเลยครับ
เจ้าคณะตำบลเขานิเวศครับท่านมาตรวจสอบพฤติกรรมของพระทั้งสองรูป
พบว่า พระรูปแรกครับอายุสี่สิบแปดปีบวชมาได้ห้าพรรษา
ที่ผมบอกว่าเป็นพระอาคานุกะเพราะมาจากบางรกรรมพิสุนโลก
พระรูปนี้ยอมรับว่าท่านทำผิดในฐานะโลกะวัชชะโลกติเตียนใช่ไหม
ก็จะออกจากที่พักสงฆ์แต่โดยดีแต่พระรูปนี้สำนึกในความผิดครับ
ลาศิกขาเองเลยนะครับส่วนพระรูปที่สอง
คือพระในคลิปที่เราปล่อยเสียงตอนแรกน่ะท่านอายุหกสิบแล้ว
บวชมาได้สามพันศามาจากวัดที่หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
เด็กวัดต้องช่วยประคองนะ ประคองมานั่งมานั่งต่อหน้าเจ้าคณะตะบนแบบนี้
ท่านก็ว่ากล่าวตักเตือนทำแบบนี้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะ
แต่พระรูปนี้ยังให้การไม่รู้เรื่องครับเพราะยังเมาหนักอยู่
ถ้างั้นนะครับท่านเจ้าคณะแก้แก้ปัญหายังไง
สุดท้ายต้องให้ลูกศิษย์วัด พาไปพาไปจำวัดก่อนก็คือไปนอนก่อน
เดี๋ยวฟื้นคืนสติท่านใช้คำนี้เลยนะ
อับเปหิออกไปจากสำนักสงฆ์ครับ